ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสดหรือคนที่เลือกอยู่ให้ถือคติ
รักคนที่เขารักเราดีกว่าไม่ต้องเสียเวลางอนง้อใคร
คนที่มาผัวพันใกล้ชิดเหมาะสมแล้ว คนมีครอบครัวแล้วคิดจะแยกไป
อย่าคิดดีกว่า สุขภาพอาจเกิดอุบัติเหตุตามชายทะเล
เรือเดินสมุทรใกล้คอกสัตว์เลี้ยงทำให้บาดเจ็บสะโพกและขาอ่อน
แต่ไม่มีโรคร้ายแรงจะมีโรคลมปวดตามข้อลมปัจจุบัน
บวมตามข้อโรคผิวหนัง
การเงินจะมีเงินจรเข้ามาบ้างแต่เป็นเงินร้อนที่ต้องจ่ายออกไป
มีรายรับไม่พอรายจ่ายแต่ไม่ถึงกับติดขัด
ถ้าเป็นหนี้ให้ระวังจะถูกเจ้าหนี้ทวงอย่างไม่เห็นแก่หน้าถึงขั้นอับอาย
การงานจะรู้สึกอึดอัดกับงานที่ถาโถมเข้ามาจนเกินกำลัง
ขอให้ทนเหนื่อยหน่อยปลายเดือนจะได้ผลตอบแทนความอดทน
เปลี่ยนงานให้รอปีหน้ามีจังหวะดีปีหน้ารุ่งโรธ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์